มาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะสามีเก่าพยายามตามง้อภรรยาแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ
ก็เลยอัดคลิปคลิปนั้นก็คือเป็นคลิปภาพที่เขาถีบลูกนะคะ
ลูกน้อยสองคนล้มกลิ้งเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจจากภรรยาค่ะ
ว่ามึงยกขึ้น มึงกัน เนี่ยค่ะแล้วก็พาเด็กเนี่ยหลบหนีไปติดต่อไม่ได้ด้วยนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้เนี่ยกันจอมพลังพาผู้หญิงคนนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะ
หนูน้อยสองคนนี้ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบเท่านั้นเอง

แต่คุณผู้ชมเนี่ยค่ะแล้วดูเขาต้องเจอเรื่องแบบนี้
พ่อแม่ของเด็กสองคนนี้แยกทางกันได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ
แม่ก็คือนางสาวออนนามสมมุตินะคะ
ก็คือเด็กผู้หญิงอายุห้าขวบนั่นแหละ
ส่วนเด็กผู้ชายสามขวบเนี่ยก็คือลูกของในเบิร์ตลูกที่เกิดกับในเบิร์ตนี่แหละนะคะ
แยกทางกันเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ชอบทุบตีอารมณ์ร้าย
แต่ว่าในเบิร์ตเนี่ยขอเลี้ยงลูกเอาไว้เองก็ทำข้อตกลงเอาไว้ที่สภ.ละแม
จากนั้นในเบิร์ตเอาลูกคนเล็กไปอยู่กับคุณย่าที่อำเภอพระแสงสุราษฎร์ธานีคนโตก็อยู่กับคุณปู่
เธอก็ส่งเสียเลี้ยงดูลูกถ้ามีเวลาก็ไปหาแล้วก็ติดต่อกับในเบิร์ตในฐานะที่เป็นแม่ของลูก
แต่ระยะหลังเนี่ยเธอบอกว่าในเบิร์ตเนี่ยพยายามขอคืนดีแต่เธอเธอไม่ไม่กลับไปเพราะว่ากำลังจะมีชีวิตใหม่คือกำลังจะมีแฟนใหม่
จนกระทั่งเมื่อวานค่ะเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเกิดลูกคนเล็ก ในเบิร์ตบอกว่าให้เธอพาลูกคนโตมาฉลองด้วยกันที่บ้านย่าที่สุราษฎร์ธานี
เธอก็มาตั้งแต่วันที่ แปด แต่พอถึงเวลาต้องกลับ เธอบอกว่าในเบิร์ตเนี่ยพยายามถ่วงเวลาจะไม่ให้กลับจนเธอเกือบตกรถ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการส่งคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะมาให้เธอขู่บอกว่า
ให้กลับไปรับลูกกลับไปนะคะเธอบอกกลับไปไม่ได้นะกลับไปไม่ได้เดี๋ยวให้ยายไปรับมาแล้วกัน
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ในเบิร์ตทำก็คือให้ลูกสองคนอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ค่ะมานั่งตากแดดอยู่หน้าบ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็พาเด็กสองคนนี้หนีไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้
ปิดมือถือค่ะ เนี่ยค่ะจนกระทั่งเธอเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากกันจอมพลัง
พาไปแจ้งความที่สพบังสวรรค์จังหวัดสุราชธานี
เช้าวันนี้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้านของในเบิร์ตนะคะบ้านปิดค่ะ
บ้านปิดเงียบ ซึ่งเจ้าของบ้านที่ให้ในเบิร์ตพักเนี่ยบอกว่า
เห็นในเบิร์ตหอบลูกออกไปตั้งแต่เมื่อวานคาดว่าน่าจะไปบ้านแม่ของในเบิร์ตที่อำเภอดอนสัก อ่า อืม
เรื่องนี้ค่ะนางเสาออนบอกว่าอดีตสามีต้องการให้เธอเนี่ย
กลับมาคืนนี้ก็เลยใช้ลูกเป็นเครื่องมืออยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับในเบิร์ตค่ะ

กจะคือตัวกั้นกลางให้หนูกลับไปเพราะเขารู้ยังไงหนูก็ต้องกลับไปหาลูกอะนะความเป็นแม่ ลูกจะอยู่
ลูกจะเป็นเครื่องมือเขามาตลอดอะไม่ต้องคิดไว้เท่านี้พอแม่เขาบอกว่าฝ่ายญาติเขาอะค่ะอยู่

อยู่กับเขาสองคน ซึ่งมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วอะรู้อยู่ว่าหนูจะต้องกลับวันที่สิบคุณก็ไม่น่าจะแล้วเขาก็
จะมาโทษหนูว่าก็กูขอให้มึงแลลูกไม่ได้เหรอก็บอก

ตั้งแต่ในไลน์ก่อนที่จะขึ้นมาแล้ว เขาก็ควรที่จะเข้าใจ ผมขออนุญาตนะที่แฟนเขาทำร้ายลูกเพื่อต้องการเรียกร้องอะไรจากคุณ อ๋อ ให้หนูกลับไปอยู่กับเขาค่ะ นั่นคือสิ่งเดียวที่เขาทำมาตลอด
คนที่ทำแบบนี้นะครับคุณควรต้องได้รับบทลงโทษ
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่
คุณไม่มีสิทธิ์เอาเด็กมาเป็นเครื่องต่อรอง
ตอนนี้ มันต้องมีพัฒนาสังคมเข้ามาแล้ว
เพราะว่ามีพ่อ ที่ทำร้ายลูกแล้วนะมัน
ใช่ต้องอย่างน้อยเนี่ยต้องเอาพ่อไปทำร้ายลูก
อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติเนี่ยช่วงระหว่างที่พ่อหลบ
สมมุตินะวันนี้พ่อเขาหลบหนีไปหายตัวไปหาตัวไม่เจออย่างนี้
แล้วลูกอยู่กับที่เนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าวันไหนเนี่ย
เขาจะมีอยากจะเอาลูกมาเป็นเครื่องต่อรองอีก
มาทำแอบมาทำร้ายลูกไปถ่ายคลิปส่งอีกทำไงอะ
ล่าสุดมีข่าวดีแล้วค่ะคุณผู้ชม

เด็กเนี่ยไปอยู่ที่บ้านย่าที่อำเภอดอนศักดิ์สุราษฎร์ธานีนะคะ
ในเบิร์ตพ่อเด็กเนี่ยเอาไปส่งเมื่อวาน
ไปให้อยู่กับย่าแล้วตัวเองก็หนีไป
ตำรวจก็เลยนำตัวเด็กทั้งสองคนมาส่งคืนกับแม่ค่ะ
เนี่ยค่ะเด็กเนี่ยตอนที่กลับมาเนี่ยก็ตรวจสอบร่างกาย
เด็กน้องผู้หญิงอายุห้าขวบมีแผลปากแตกนะคะ
เดี๋ยวคงต้องค่อยสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดต่อหน้าสหวิชาชีพค่ะ
ส่วนยายของเด็กค่ะนางรัชนี
บอกว่า รู้ข่าวนี้ก็มาจากจังหวัดตรังเลยจะมารับหลานไปดูแลเองนะคะ
ส่วนในเบิร์ตเนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ
มาดูทางฝั่งย่าของเด็กค่ะ ย่าของเด็กเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
เธอลูกชายแล้วก็หลานไปเยี่ยมญาติที่อำเภอดอนศักดิ์
ก็ได้เจอกับอดีตลูกสะพ้ายแล้วก็แฟนใหม่ด้วยค่ะ
แฟนใหม่ของอดีตสะพ้ายเนี่ยพยายามใช้มีดไล่แทงเธอนะคะ
ได้แทงผู้เป็นย่านี่แหละนะคะหลังจากไม่พบพ่อของเด็ก
แล้วก็ ย่าบอกยังไม่ได้แจ้งความถ้าหากอีกฝ่ายหนึ่งดำเนินคดีลูกชาย
เธอบอกจะแจ้งความข้อหาพยายามฆ่ากลับเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้เธอโทรหาลูกชายแล้วบอกว่าในเบิร์ตลูกชายเนี่ย
กำลังเดิน ทางมาพบ ตำรวจ ค่ะ เรื่อง นี้ก็วันนี้ก็ได้ข้อมูลจากทั้งสองฝั่งค่ะ แต่ ถ้าว่า เขาไม่ ขอนะเขาจะ นั่นกัน